อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะมีชายวัยรุ่นคนนี้หัวร้อนเลยค่ะ
ขี่รถแล้วก็ตะโกนด่าคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
ด่าอย่างเดียวยังไม่พอเร่งเครื่องแล้วก็ไปดักรออยู่ด้านหน้าในพงหญ้า
จากนั้นใช้หินเนี่ยแหละค่ะปลาใส่กระจกหน้ารถเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงทางลงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่ห้าสิบช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
ที่หมู่สิบสามตำบลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อจอดอยู่หน้าตลาดลาว
กระจกหน้ารถฝั่งคนขับแน่นอนว่าถูกปลาแตกเสียหายเลยค่ะ
นายวิรัตทองชุมอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับนะคะ
เขาก็ยืนรออยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็พาตำรวจเนี่ยย้อนไปดูจุดที่เขาถูกปาบริเวณคอสะพานเลยนะคะ
เป็นช่วงทางลงสะพานที่มีป่าย่าและพบก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยตกอยู่

คนขับรถให้การบอกว่าเขากำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบสามตอนเปลี่ยนเลนจากช่องทางด่วนออกคู่ขนานเนี่ย
เห็นชายวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ยกมือแล้วตะโกนด่าเขา
จากนั้นชายคนดังกล่าวเร่งเครื่องแซงหน้าไป

แต่พอขับรถลงสะพานมาเท่านั้นแหละ
ก็เห็นชายคนนี้คนเดิมเลยค่ะ ยืนซุ่มอยู่ในพงหญ้าฝั่งซ้ายมือ ค่ะ
แล้วก็คว่างก้อนหินมาโดนกระจกด้านหน้าเต็มแรง

เขาก็เลยรีบจอดรถเข้าข้างทาง
แล้วก็ลงไปดูแต่ปรากฏว่าไม่เจอตัวคนที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเร่งตรวจสอบกล้องหน้ารถ
และจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ

อาจจะเกิดความสูญเสียอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ